มายังอยู่ที่เรื่องของความเป็นที่สุดอันนี้ที่สุดแหละ
ต่อไปก็ที่สุดเพราะว่าสิ่งนี้มันหาดูได้ยากแล้วจ้า
นี่คุณ ค่ะ ใหญ่สุด น้องใบตอง ที่บอกสุดๆนี่คือ จริง
คุณเคยเห็นหุ่นเชิดแบบนี้ไหม โอ้โหไม่เคยครับ
จริงนะแต่ก่อนมันก็มีบ้างตามงานตามงานแห่ทำอะไรอย่างนี้
ใช่ไหมคะแต่มันก็ไม่ค่อยได้เห็นแล้วในยุคหลังอะคุณ
เอาเป็นว่าเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยเคยเห็นแล้วแหละ
แล้วคุณรู้ไหมว่าจะมีคนอยู่ข้างในคอยเชิด
ไม่งั้นหุ่นมันจะเดินแน่คุณเห็นไหมคนเหมือนใส่ชุดมาสคอต
เหมือนสวมหุ่นเข้าไปอะค่ะคลิปนี้เราไปเจอในติ๊กต๊อกนะคุณผู้ชม
ชาวเน็ตหลายคนรวมถึงเราสงสัยว่าเอ๊ะ
ปกติใส่ชุดแบบนี้มันมาประเพณีอะไรก็เลยสงสัยกัน
เราก็ไปสอบถามเจ้าของคลิปชื่อว่าคุณอภิษฎดำมากนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าอันนี้คือการเชิดหุ่น
เชิดหุ่นทองสูงในงานบุญกระถิ่นนะคะจัดขึ้นที่วัดม่วงค่อมอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เป็นประเพณีทางใต้คุณสืบทอดกันมาเป็นร้อยกว่าปีแล้ว
คุณอภิเษกเองเขาก็เป็นคนเชิดหุ่นด้วยตัวเองเลยนะ
เรียกว่าหุ่นทองสูงเนี่ยนะ เขาบอกอย่างนี้ว่ามีคนเชิดอยู่หลายคน
พอเหนื่อยก็จะสลับสลับกัน ต้องครับสิ เพราะเหนื่อยค่ะเต้นไปเรื่อยแบบนี้
เหนื่อยนะคะคุณค่ะเราเต้นไม่ใส่ชุดเรายังเหนื่อยเลยนะคะ
อันนี้คือต้องใส่หุ่นเข้าไปด้วยซึ่งปัจจุบันในการเชิดหุ่นทองสูงแบบนี้
หาดูได้ยากมากแล้วแล้วหุ่นทั้งสองต้องมีชื่อด้วยนะ
หุ่นผู้ชายชื่อว่าปู่ทองท่อมส่วนผู้หญิงชื่อว่าย่าทองแจ่ม
ย่าทองแจ่มกับปู่ทองท่อมคนในพื้นที่เขาเชื่อว่า
เมื่อร้อยปีก่อนทั้งสองเนี่ยเคยมีชีวิตอยู่ด้วยกัน
มีตัวตนจริงก็เลยตั้งชื่อเป็นตำนานแบบนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งพิธีประเพณีความเชื่อของคนในพื้นที่ที่หาดใหญ่สงขลานะคะ
จริงแต่ละพื้นที่ในประเทศไทยเขาก็จะมีประเพณีความเชื่อเอกลักษณ์ต่างที่มันแตกต่างกันออกไป
ถ้าเป็นหุ่นใหญ่แบบนี้ดิฉันเคยเห็นที่จังหวัดเลยตอนผีตาโขน

ออกมาเต้นเต้นกันแบบนี้แต่อันนั้นก็คนละประเพณีกัน ใช่ไหม
อันนี้ก็คือเป็นงานบุญกระถิ่นอย่างนี้เออก็สวยงามดีแปลกตาดี